เอาล่ะคุณผู้ชมกลับมาบ้านเรานะคะมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง
ข่าวนี้ไม่อยากให้มีแต่ต้องนำเสนออีกแล้ว
ข่าวเฉาในวงการผ้าเหลือง
พระหมั่วสุราหมั่วนารี
คราวนี้เกิดขึ้นที่หางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

บุกไปเลยค่ะบุกไปที่วัดจำปาลาว
แล้วก็เอามือถือไปถ่ายคลิป
พอเข้าไปถึงเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
พริ้มเลยค่ะพระสงฆ์ดื่มสุรา
แล้วก็มีนารีผู้หญิงอยู่แวดล้อมตรงนั้นด้วย

อย่างไม่มีฮีริโอตับปะไม่ละอายชั่วไม่กลัวบาปเลย
ครบเลยนะไปดูคลิปวินาทีที่เกิดเหตุกันค่ะ

คือพระรูปหนึ่งเขาพยายามที่จะปฏิเสธเขาบอกว่าเขาไม่ได้ดื่ม
และที่สำคัญไอ้ของเหล่านี้เนี่ย
ชาวบ้านเขานำเข้ามาพระไม่เกี่ยว

ก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันก็มาเฉยมา
เฉยแปลว่าอะไรไม่แน่ใจคือมันมีการหนีเกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
นี่แหละทำให้ พุทธศาสนิกชนบางส่วนบอกตรงๆนะว่ากราบพระเนี่ยด้วยความที่แบบ
มันคลางแคลงใจ ไม่ค่อยสนิทใจ ไม่สนิทใจ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่ชาวบ้านจู่โจมเข้าไปถ่ายคลิปในวัดจำปาลาวนะคะ
ซึ่งอยู่ในตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงค่ะ
เพื่อนำคลิปเหล่านี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมมาเป็นหลักฐานเอาผิด
กับพระพิสุสงฆ์ที่ตั้งวงกันดื่มสุรา
ต่อหน้าพระประธานภายในสาลาวัดอย่างที่ดิฉันบอกไป
อย่างไม่มีฮิริโอตะปะไม่ละอายชั่วไม่กลัวบาปกันเลยทีเดียว
พระประธานนะคะพระประธานอยู่ด้านหลังเลยนะตั้งวงด้านหน้าแบบนี้เลย
และที่มันน่าตกใจมากกว่านี้คือ
หนึ่งในพระสงฆ์ที่ร่วมตั้งวงดื่มสุราเคล้านารีครั้งนี้
มีพระชั้นผู้ใหญ่เป็นถึงเจ้าอาวาสวัดจำปาลาว
รวมอยู่ด้วยก็คือพระครูวิรัติปัญญากรค่ะ
และที่สำคัญเป็นเจ้าคณะตำบลน้ำแพร่ด้วยนะ
ก็วิ่งวิ่งเข้าไปในกุฏิแล้วก็ปิดประตูเงียบไม่ยอมออกมา
นายอรุณศรีกันธามคทายกวัดจำปาลาวเนี่ยบอกว่า
จริงแล้วตัวเองทราบเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้มานานแล้ว
แต่ก็ไม่มีหลักฐานจนกระทั่งช่วงค่ำ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าเจ้าอาวาสพร้อมด้วยพระสงฆ์
จากวัดอื่นอีกสองรูปรวมถึงศรีกา
เป็นศรีกาผู้หญิงอีกสองคนมาตั้งวงดื่มสุรากันโดย

กลับแกล้มเอ่ยสุราเอยเบียร์เอย
สั่งมาจากร้านในอำเภอตั้งวงกันในสาราวัด
ดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน
ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวเขาก็เลยบุกจู่โจม
เข้ามาถ่ายคลิปแบบนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งพระพิสุสงฆ์หนึ่งในนั้นให้การบอกว่า
คุณผู้ชมช่วยคิดหน่อยว่าสิ่งที่เขาให้การจริงหรือเท็จประการใด

ที่อยู่ในวงสุราแล้วก็แตกฮือออกมา
เขาติดตามพระอีกรูปมาเยี่ยมเจ้าอาวาส
ส่วนเหล้าเบียร์ที่พบในสาลานนั้นเป็นของชาวบ้านที่ติดมาด้วย
พระไม่ได้มีการร่วมดื่มสุรา
ส่วนศรีกานั่งรถมากับหลวงพ่อ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
ขณะที่ชาวบ้านกว่า สองร้อย คนนะคะก็พยายามที่จะเจรจากับเจ้าอาวาสนะ
ที่สุดแล้วก็ได้ข้อสรุปบอกว่า
เจ้าอาวาสจะออกจากวัดภายในห้าวัน
และจะให้คณะสงฆ์ปกครองอำเภอหางดง

จะดำเนินการต่อไปอย่างไร
รวมถึงแน่นอนนะคะว่าจะโยงไปถึงเรื่องของการตรวจสอบ
บัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็เงินบริจาคของวัดด้วยค่ะ

เป็นหลักฐานสำคัญคือถ่ายหมดทุกอย่างเลย
และมีประโยชน์อย่างไรบ้าง